พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ค่ะผู้หญิงคนหนึ่งคลุ้มคลั่งค่ะ

แต่เอาก้อนหินไปคว่างใส่รถที่เขาจอดอยู่ริมถนน
บ้าไปแล้ว บ้าบอคอแตกนะคะ
เสียหายไปสี่คันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ
ถูกควบคุมตัวไว้ได้ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอีก
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปช่วงที่ควบคุมตัวค่ะ
คนนี้เป็นยาย อืม เนี่ย
น่ะทุบ ทุบคว่างซ้ำเอ้า
ทำไมถึงทำแบบนั้นเนี่ยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเห็นจัดเลย
ผู้หญิงคนนี้ใช้ก้อนหินทุบกระจกหน้ารถเก๋งแล้วก็คว่างซ้ำเข้าไปอีก
คือช่วงนั้นมีรอปภมาห้ามนะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่หยุด
และไม่ใช่คันนี้คันเดียวเขาไปทำคันอื่นอีก
เสียหายไปสี่คันและช่วงนั้นหลังจากก่อเหตุแบบนี้
พยายามเดินหลบหนีแต่ทั้งเจ้าของรถทั้งรอปภ.
ช่วยกันจับตัวไว้ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้ก็ยังมีอาการคลุ้มคลั่ง
ลุ้มคลั่งก็คือพูดจาโวยวายเอะอะไม่รู้เรื่อง
ถึงมือตำรวจค่ะตำรวจมาเลยเอาตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ไปสอบถามผู้เสียหายก็คือหนึ่งในเจ้าของรถสี่คันเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณชะวการมังคลานิมิตรเล่าว่าตอนนั้นเนี่ย
ผมนั่งทานอาหารอยู่ในร้านได้รับแจ้งบอกรถคุณเสียหาย
รีบออกมาดูเลยและช่วงที่เขาเดินออกมาดู
เขาเดินสวนกับผู้หญิงคนที่ก่อเหตุด้วยนะรอปภก็ตะโกนบอกเขา
พี่คนนั้นแหละคนนั้นแหละทุบรถพี่แหละจับตัวไว้หน่อย
แต่เขาก็จับตัวไม่ทันแต่สุดท้ายเขาก็มาช่วยกันหลายคนเนี่ยนะคะ
ส่วนสาเหตุเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพูดคุยเบื้องต้น
พี่ทำทำไมอะพี่ทำทำไมผู้หญิงคนนี้บอกว่า

เออบอกแบบนี้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ผมก็เลยวิ่งกลับมาแล้วมาลากตัวเข้ามาที่ที่รถ บอกเนี่ยเป็นคนทำเอง บอกอ้าวแล้วทำทำไมบอกอารมณ์มันขึ้น ผีเข้าอะไร
หรือว่า ผมก็ไม่รู้ว่า
คือผีก็ยังไม่ออกนะเอาจนถึงตอนนี้นะ

เพราะว่าหลังจากที่ควบคุมตัวไปโรงพัก
คลุ้มคลั่งอยู่เลยเอะอะโวยวาย
ก็ต้องล็อกตัวแบบนี้ค่ะสะบัดไม่ให้จับแบบนี้
สุดท้ายต้องไปที่โรงพยาบาลสวนปรุงคาดว่าที่นั่นจะมีหมอผีนะ
เอาผีออกจากผู้หญิงคนนี้นะคะสุดท้ายแล้วก็คือจะต้องไปรักษาอาการทางจิตนั่นแหละ